ไปต่อเรื่องของการที่แน่นอนนะฮะงูเข้าบ้านงูเข้ารถเรื่องของตัวเลขเรื่องของโชคลาภมันก็ มาเกี่ยวข้องนะเผื่อจะโชคดีตาดีก็มองเอาละกันคุณผู้ชมไป ดูงูกันหน่อยครับนะแต่ว่าแตกตื่นกันทั้งตลาดแล้วครับเพราะว่าอะไรงูงูหลามตัวใหญ่เนี่ยนะฮะมาจากไหนก็ไม่รู้มุดไปซ่อนตัวใต้รถบัสคันนี้แน่รถบัสคันฮะ ครับนี้ทะเบียนอะไรคุณผู้ชมคงจะถามดูนะฮะ สามศูนย์ ห้าศูนย์ห้าแปด ทะเบียนชลบุรีจอดอยู่ที่บริเวณหน้าตลาดวิสิตชัยที่บ้านบึงชลบุรี
กันมุดไปใต้ท้องรถพยายามจะใช้ไม้เกี่ยวคอมันลงมาเกี่ยวก็ไม่ติดฮะ สุดท้ายต้องจับหางนี่มันก็มันก็รัดไว้ข้างในเนาะมันก็แน่นทีเดียวฮะแรงคนสองคนช่วยกันดึงเอาดึงออกมามันมุดอยู่ใต้ท้องรถจังหวะที่ตัวมันหล่นลงมาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูนะฮะ ใจหายใจคว่ำกันหมดเลยคุณผู้ชมงครับูหลามตัวเบ
มันจะออกไปเองหรือเปล่าแต่ปรากฏ ว่ามันไม่ออกสิครับ เออแน่นกว่าเดิมนะฮะมันก็ต้องรัดนะเดี๋ยวมันกลัวโดนตกลงมาก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปช่วยจับ อืม แน่นกว่าเดิมป่ะ
เล่นเอาคนที่ตลาดเขาก็หวาดเสียวตามกันเพราะว่างูใหญ่มาก
สุดท้ายก็เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ชัดทีเดียว
แม่ค้าก็บอกว่าอ้าวทะเบียนตรงนี้ละกัน
เห็นบอก สามศูนย์ขีดห้าศูนย์ห้าแปดละกัน นะคะตั้งก็ตั้ง
ช่างกล้องเราก็รู้ใจนะคะ
จากงูค่ะจากงูไปดูเรื่องของตัวที่ตัวนี้กันหน่อยเนี่ย

ตัวเงินตัวทองค่ะคุณ เออ อืม
เขาไปอยู่บนต้นไม้เนี่ยนะไปพรางตัวอยู่บนนี้

บ่อปลาคราฟค่ะ
เป็นบ่อปลาคราฟสุดรักสุดห่วงของเจ้าของบ้านเลยนะคะ

ได้ยินเสียงมันตัวอะไรนะตกน้ำลงไป
ดังตู้มเดินมาดูค่ะ

งับไปแล้วหนึ่งตัวค่ะคุณ

คือมันกระโดดลงมาจากต้นไม้แล้วไปกินปลาครับในบ่อ

ตูมตกลงไปในบ่อไปงาบปลาคาร์ฟมาหนึ่งตัวแล้วเขาก็ไล่จนมันคลายปลาแล้วก็วิ่งหนีขึ้นไปบนต้นไม้อีกทีนึงนะคะสุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มาไล่จับ
แล้วก็จับไม่ได้ง่ายด้วย

หลังจากที่กระโดดหนีลงมาจากต้นไม้นี่นะ
ตะวัดหางสู้กับคนที่เขาไปจับด้วย

ง่ายอะ ตัวใหญ่จริงๆแล้วดูดุด้วยนะนี่ตวัดหางสู้เดี๋ยวดูสิ ตัวใหญ่อะ
หนีไม่รอดสุดท้ายอะค่ะโดนจับนะคะกู้ภัยก็จับเสร็จพาซ้อนมอเตอร์ไซค์อุ้ยนี่นี่นี่
จับได้ก็ไปปล่อยในที่ห่างไกลธรรมชาติจับอย่างนี้เลยอะ
นี่นะตามนี้เลยนอกจากนอกจากทะเบียนรถแล้วอยากรู้เลขที่บ้านไหมล่ะ
เลขที่สามนะคะทับห้าหกนี่แหละเต็มๆแล้วค่ะอยู่ในชุมชนวัดดาวเสด็จตำบลปากเพรียวอำเภอเมืองสระบุรีค่ะ
เอาไปดูคู่นี้เขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันดีกว่านี่ไงลิงส์แสวแหมครับเขากุ๊กกิ๊กกัน
หาทุกซอกทุกมุม นะครับ ครับเป็นจุดชมวิวหาดทรายขาวที่เกาะช้างจังหวัดตราดครับ แล้วดูก้นโค้งอะ
คือเขาคาดเดากันว่าผู้สื่อข่าวเราคาดเดากันว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกัน นะฮะ เออ
ตัวใหญ่น่าจะตัวผู้ตัวเล็กน่าจะตัวเมีย เขาหาเห็บเออนะฮะ ดูอะไรเนี่ยดูอะไร
เป็นไงน่ารักไหมนะครับเอามาให้ดูกันยิ้มยิ้มวันหยุดนะฮะนี่ลิงมันยังรักกันดูแลกันขนาดนี้เลยนะครับ
แม่ช่างสบายจังเนอะ อ่า